เธอเป็นพนักงานขายซิมมือถือค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าเนี่ยห้องพักเนี่ยถูกงัด
แล้วพวกข้าวของต่างทรัพย์สินมีค่า
มูลค่าร่วมแสนนะคะทั้งทองทั้งกำไรทั้งแหวน

แต่ตำรวจก็พบพิรุธบางอย่าง
เพราะว่าทำไมล่ะเจ้าของห้องถึงไม่ปิดประตู

แล้วตำรวจไปดูร่องรอยการงัดแงะต่างๆอะไรเนี่ยก็ไม่มีนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุจากผู้เสียหาย
ก็คือนางสาวบุญยนุษย์เรืองสุวรรณอายุสามสิบสองปี
นางสาวบุญญนุษย์แจ้งว่ามีคนร้ายบุกเข้ามา
ขโมยทรัพย์สินในห้องเช่าอยู่ในซอยหลังวัดพิบูลสันหธรรม
ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ

ก็รีบนำกำลังชุดสืบสวนสอบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยค่ะ

เธอทำงานเป็นพนักงานขายซิมโทรศัพท์มือถือ
แล้วมาเช่าห้องพักอยู่คนเดียว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันพ่อ

แล้วเธอไม่ได้ปิดประตูหลังห้องนะ
เพราะว่าเจ้าของห้องพักเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนประตูให้เธอ

แต่เธอบอกว่าเธอปิดประตูมุ้งลวดเอาไว้

ล็อกเอาไว้ก่อนจะออกไปทำงาน
ทีนี้พอหลังเลิกงานเสร็จปั๊บกลับมาถึงที่ห้อง
ก็พบว่าสร้อยเพชรมูลค่าเป็นแสนนะคะ
รวมถึงยังมีแหวนทองหนักน้ำหนักสองบาท
มีกำไรข้อมือทองน้ำหนักหนึ่งบาท
เธอเก็บเอาไว้ในลิ้นชักที่หัวเตียงหายไป
แล้วรวมแล้วมูลค่าทรัพย์สิน

แต่ทีนี้พอตำรวจไปตรวจสอบที่ห้องแล้ว

ว่าเอ๊ะทำไมคนร้ายที่เข้ามาในห้อง
ไม่เห็นจะขโมยทรัพย์สินมีค่าอย่างอื่นเลย

แล้วก็ไม่พบว่ามีร่องรอยการปีนเข้ามาจากด้านหลังห้องด้วย
รวมถึงร่องรอยการงัดแงะประตูก็ไม่มี

จะเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการตรวจหาลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายอีกครั้งหนึ่ง
จะได้เอาเบาะแสตรงนี้ค่ะมาตามจับกลุ่มคนร้ายต่อไป
แต่มันมีการตั้งข้อสังเกตจากเจ้าของหอพักแบบนี้

เจ้าของหอพักเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องทรัพย์สินหายเลย
แต่พอผู้เช่าคนนี้เข้ามาพักอาศัยเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกนะ
เพราะว่าเวลาที่เจ้าของห้องเช่าขอเอกสารจากผู้หญิงคนนี้
เธอก็ไม่ยอมให้ แล้วแถมเงินค่ามัดจำเนี่ยก็ไม่จ่าย ครับ
และตั้งแต่มาอยู่เนี่ยอยู่หอพักที่นี่เนี่ยห้องเช่าที่นี่เนี่ย
เดือนแล้วยังไม่จ่ายตังค่าเช่าห้องเลย
แล้วก็โวยวายโวยวายเรื่องมีขโมยขโจร
ใช่บอกว่าของของเธอหายแล้วมูลค่าเป็นแสน
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปดู พวกร่องรอยต่างครับ
ถ้ามีเดี๋ยวสืบไปตามหาเบาะแสคนร้ายต่อนะคะครับ